ตอนนี้เจ็ดโมงยี่สิบสองนาทีใครรับประทานอาหารอยู่
ฉันขออภัยล่วงหน้าเลยนะคะเพราะว่าข่าวต่อไปนี้มันเป็นอุบัติเหตุสยองค่ะ
ก็ต้องบอกว่ามันเกิดขึ้นริมถนนนะ
เกิดขึ้นบนท้องถนนอยู่ใต้กับสถานีรถไฟฟ้าบางแคร์ค่ะ

แล้วทุกคนก็ได้ยินเสียงพร้อมกันดังโครมเขาก็หันไปมองที่ต้นเสียงเห็นผู้ตายเนี่ยถูกแท็กซี่เฉี่ยวล้มลง
แต่จังหวะที่ล้มลงไปแล้วเนี่ยมีรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่ขับมาพอดี
ทับหัวเขาจนเละค่ะ
จากนั้นคู่กรณีทั้งสองคันก็เร่งเครื่องหลบหนีไปทั้งคู่เลย
พอมีเรื่องแบบนี้ขึ้นนะคะโอ้โหคู่เออไม่ใช่คู่ลูกค้าที่อยู่ในร้านที่กำลังทานอาหารอย่างอร็ดอร่อยเนี่ย
ยกมือกันแบบแทบไม่หวาดไม่ไหวยกมือทำอะไรเช็คบินค่ะ
เช็คกันหมดเลยอาหารเนี่ยเหลือเต็มโต๊ะไอ้ลาบเป็ดที่สั่งไว้อะไรไม่เอาแล้วขอกลับบ้าน
เขาก็บอกว่าเขาก็เข้าใจนะเก็บของปิดร้านเลย
เพราะเชื่อว่าคงไม่มีใครอยากมากินแล้วในสภาพบรรยากาศแบบนี้
การชนสูตรศพแบบนี้ศพอยู่ริมถนนใกล้ใกล้ร้านแบบนี้
ทีนี้ตำรวจโรงพักท้องที่นะคะก็เชื่อว่าต้องมีภาพรถคู่กรณีทั้งแท็กซี่
แล้วก็รถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์อย่างแน่นอนเพราะว่าตรงนั้นเนี่ย
มันคือเนี่ยคุณผู้ชมดูสถานที่มันใต้สถานีรถไฟฟ้าเลย
กล้องวงจรปิดต้องจับภาพได้อยู่แล้วเดี๋ยวจะตามตัวทั้งสองคนมาดำเนินคดีให้ได้นะคะ